คุณผู้ชมคะตอนนี้สี่โมงสามนาทีแล้วนะคะถ้าใครกำลังคิดอยู่ว่าอืมเย็นนี้
ฉันจะกินอะไรเป็นข้าวเย็นดีนะหรือบางคนอาจจะตื่นสายอืม
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยข้าวเช้าข้าวเช้าบวกเที่ยงบวกเย็นไปเลยนะคะ
ที่ฉันมีเมนูมานำเสนอค่ะเป็นเมนูที่คณะรัฐมนตรีเขาทานกันตอนเที่ยง
เป็นเมนูแห่งความเชื่อมั่น แน่นอน กุ้งอีกแล้วเหรอ
กินจนตอนนี้ขางอกหนวดงอกกันหมดแล้วนะคะ
ก็อยากจะยืนยันความเชื่อมั่นนะว่าอาหารทะเลมันทานได้ถ้าคุณปรุงสุก
คุณดูสิมีเมนูอะไรบ้างไล่เรียงเลยต้มยำกุ้งค่ะ
กุ้งเผากุ้งผัดกะเพราปลาหมึกผัดไข่เค็มปลาหมึกผัดกะปิ
ปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็ข้าวผัดปูโอ้โห
นี่อยู่พัทยาอยู่หัวหินหรืออยู่ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้เราเชื่อมั่นในอาหารทะเลแต่เราไม่เชื่อมั่นในคอเลสเตอรอลในเลือด
พุ่งแน่นอนนะคะอ่านี่ค่ะคณะรัฐมนตรีเนี่ย
เขาทานกับข้าวชุดนี้กันเมื่อตอนเที่ยง
ซึ่งนายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย
เป็นคนจัดเตรียมมาค่ะก็ตั้งใจจะบอกว่าเออ
อาหารทะเลมันกินได้ปลอดภัยไร้โควิดสิบเก้า
ทุกเมนูปรุงสุกจัดแยกเป็นเซตให้คอรมอล
และผู้เข้าร่วมประชุมแต่ละท่านแยกกันรับประทานนะคะ
อยากจะไปเข้าร่วมประชุมกับเขาไหมคุณสุภาษารา อยากไปค่ะ
ดิฉันเห็นตรงนี้นะคะกับข้าวเยอะกว่าข้าวค่ะ จริง
คุณแค่อยากไปทานเนาะไม่ได้อยากเข้าไปร่วมประชุมกับเขา

ไปทานอย่างเดียวเขาเปิดเป็นบุฟเฟ่หรือเปล่าล่ะ
อันนี้เป็นชุดของคณะรัฐมนตรีที่แยกกันทานนะคะ
ถุดิบเนี่ยสั่งตรงมาจากทะเลเลยค่ะ
แล้วก็เอามาปรุงสุกที่ธรรมเนียบรัฐบาลนี่แหละ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากข้อความนี้ส่งไปถึงประชาชนทุกคนเลยนะคะว่า

โดยเฉพาะกุ้งเนี่ยทำให้สุก

เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดี
อาหารทะเลอุดหนุนกันได้ทานได้ช่วยเหลือกเกษตรกรได้เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าเอามาปรุงให้สุกเท่านั้นเองนะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีป้องกันตัวเองกาดอย่าตก
แล้วเราน่าจะผ่านมันไปได้ ค่ะ